คุณผู้ชมคะเจอตัวแล้วค่ะในรุ้งวัยสี่สิบสามปีค่ะ
ที่หายตัวออกไปจากบ้านนะคะที่แพร่นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ญาติไปแจ้งความคนหายเอาไว้วันที่ห้ากุมภาพันธ์
ไปเจอร่องรอยสุดท้ายก็คือรถจักรยานยนต์
ทะเบียนกไก่พพททหารเก้าหกสี่แพร่
จอดที่ป้อมตำรวจสพห้วยไร่นี่ค่ะครับแล้วก็หายไป เดินไปหลังศาลเจ้าแม่นางแก้วเขาพลึง
แล้วหายเข้าป่าไปเลย เมื่อช่วงเที่ยงค่ะ
ญาติญาติบอกว่าเอ๊ะโทรติดต่อในรุ้งได้ นี่ค่ะก็เลยไปนัดเจอกัน ครับ
ที่ศาลเจ้าแม่แหละค่ะหลังจากที่เดินหายเข้าไปหลังศาลนะนะ ใช่ สิบเอ็ดวันนะนะ
แล้วเดินออกมาจริงในรุ้งอะ เดินลงมาจากเขาค่ะ นี่ยังโทรยังมีแบตมือถือ
ยังติดต่อได้อะคิดดูสิ นั่นน่ะสิ หายไปตั้งแต่วันที่หนึ่งนะ เหรอโ อ้ ครับ
ประเด็นคือพอเจอตัวในรุ้งบอกว่าไม่อยากกลับบ้าน เอา
เขาหากันตั้งนานนะคะบอกไม่อยากกลับบ้าน เอาเหรอ
หนีออกมาตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็เพราะว่าจะมีคนมายิงเขาที่บ้าน
เขาบอกแบบนี้ค่ะ เพราะถูกกล่าวหาว่าไปแย่งแฟนคนอื่น ครับ

แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ไปจอดที่ป้อมตำรวจสภ.ห้วยไร่
เดินข้ามถนนขึ้นไปในป่าเขาพรึง เดินไปแบบไร้จุดหมายอะครับ
เขาบอกเดินไปเรื่อยค่ำไหนนอนนั่นของกิน
มีขนมปังสุดท้ายญาติโทรหาแล้วโทรติด
ก็เลยบอกว่าลงมาเถอะลงมาเจอกันที่ศาลนะ
เขาก็ตัดสินใจลงมา แต่เขาลงมาเขาบอกว่า
ไม่ได้อยากกลับบ้านนะลงมาก็เพราะว่ากลัวโดนทำร้าย
ถ้าญาติไม่ออกตามหาก็คงเดินอยู่ในป่าไปเรื่อย
ไม่รู้จะเดินไปถึงไหนอะค่ะเขาบอกแบบนี้ค่ะ
ต้นจากยังไงพี่ เริ่มต้นจากไหนจากอุ่นจากแม่ขมีไหม
ไล่ยิงถามยิงผมไล่ฆ่าผม ว่าเอาเมียผมมา
แล้วผมไม่ได้เอาอย่างเขามาเลยไม่ได้เอาอย่างเขามาเลย
หามแกงหามฆ่าหามแกงผมว่าเมียเปิดมา
แล้วเราได้ทำไหมไม่ได้ทำครับ
แล้วหลังจากนี้จะกลับไปอยู่บ้านนี้กลัวไหมครับพี่ กลัวครับ
แล้วจะหนีมาอยู่ในป่าแบบนี้ปะเนี่ย สงสัยต้องหนีล่ะ
ผมมีไฟฟ้าผมหนีเลยหนีเลยตรงครับ
คุณผู้ชมคะเพื่อนของในรุ้งค่ะนายวิเชียนอายุสี่สิบแปดปี
เป็นคนที่โทรหาในรุ้งอะค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้พยายามโทรตลอด
แต่โทรไม่ติดนะคะเหมือนกับโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ
สุดท้ายติดต่อได้ช่วงสายเกือบเที่ยงวันนี้ค่ะ
รุ้งบอกว่าอยากกลับบ้าน
คำแรกที่ในรุ้งบอกนะบอกว่าอยากกลับบ้าน
แต่พอเดินลงมาจากเขาปุ๊บกลับบอกว่าไม่อยากกลับบ้านแล้ว

ผมอ่านไลน์ปุ๊บ ก็โทรหาเบอร์แกเลย

ก็พักไปสักพักหนึ่งก็โทรรอบสองติด
ติดกับว่าผมก็เลยถามว่าลุงลุงอยู่ไหน
ผมก็เลยเออแกก็ตอบว่าผมอยู่เจ้าพ่อ
เจ้าพ่ออะไรเนี่ยเขาพึ่ง เจ้าพ่อเขาพึ่ง
ผมอยากกลับบ้านผมก็เออเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นรอ
เดี๋ยวพี่ไปรับ ก็ผมก็มาเลย
ผมก็เลยถามว่ามีปัญหาอะไรกับใครไหม
ไม่ตอบมาถึงปุ๊บผมบอก
ตอนเจอก็บอกเลยว่าผมกลัวเขาฆ่า
ญาติของในรุ้งบอกว่าในรุ้งเนี่ยนะคะ
ก็ไม่มีภรรยาไม่มีลูกไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่
แล้วก็มีอาการคล้ายกับคนมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทด้วย

ก็คาดว่าหลังจากนี้คงต้องพาในรุ้งไปรักษานะคะ
ส่วนช่วงเวลาที่หายไปก็อาจจะวนไปวนมาอยู่แถวไหนก็ได้นะฮะ